นายสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกทค่ะ
เป็นประธานเปิดศูนย์ประสานงานโครงการพัฒนากีฬาจังหวัดสปอร์ตฮีโร่นะคะ
ภายในสนามกีฬากลางจังหวัดนครสวรรค์โดยจัดตั้งศูนย์พัฒนาศักยภาพนักกีฬา
ซึ่งได้ร่วมมือกับสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทย
มหาวิทยาลัยบูรพาแล้วก็มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ที่ได้ระดมแพทย์นักกายภาพบำบัดนักวิชาการกีฬา
นักวิทยาศาสตร์การกีฬาในสาขาต่าง
ผู้เชี่ยวชาญด้านกีฬาจากสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทย
เพื่อดูแลการบาดเจ็บดูแลด้านการกายภาพบำบัด
ส่งเสริมทักษะการแข่งขันให้คำปรึกษาด้านจิตวิทยา
ในการช่วยเหลือนักกีฬาสปอร์ตฮีโร่
รวมถึงนักกีฬาทั่วไปที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ
โดยศูนย์ที่ว่านี้นะคะก็จะเปิดตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที
ไปจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาของทุกวัน
จบการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ ค่ะ
ครับสำหรับการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สิบสี่ นครสวรรค์เกมครั้งนี้
โครงการพัฒนากีฬาจังหวัดหรือ Sport Hero ของเราเนี่ย
ก็ยังได้ดำเนินการต่อไปนะครับ
เป็นการที่เราที่เราให้ความช่วยเหลือ
ให้ความมั่นใจแก่นักกีฬาของเราที่เขาร่วมการแข่งขัน
และในครั้งต่อไปนะครับไม่เพียงแต่จะมาบริการแก่นักกีฬาในโครงการสปอร์ตฮีโร่
ผมให้แนวทางไว้ว่าเราจะต้องบริการกับนักกีฬาทั้งหมดเลยนะครับ
นักกีฬาของทุกจังหวัด ให้บริการแบบนี้เพราะผมดูแล้วว่ามันเป็นประโยชน์ นะครับ
คุ้มค่าแก่การลงทุน คุ้มค่าแก่การทำกับนักกีฬา เพราะมันถึงนักกีฬาโดยตรงเลย
ต่อกันที่ราชวัฒน์แก้วปัญญานักยิมนาสติกหนุ่มมือหนึ่งของทีมชาติไทยนะคะ
เตรียมที่จะประกาศเลิกเล่นทีมชาติในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ หรือว่านครสวรรค์เกมค่ะ
หลังจากเสร็จสิ้นการลงแข่งขันประเภทอุปกรณ์เดี่ยวชายภายในช่วงเที่ยงวันนี้
โดยราชวัฒน์ก็เปิดเผยนะคะว่าไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารสมาคมยิมนาสติกแห่งประเทศไทย
จากถูกมองว่าเป็นคนที่แข็งกล้าวไม่เคารพผู้ใหญ่จึงถูกกลั่นแกล้งมาโดยตลอดในช่วงหลังค่ะ
ซึ่งราชวัฒน์ทิ้งท้ายว่าหากว่าเลิกเล่นยิมนาสติกก็อาจจะเบนเข็มไปเล่นเพาะกายแทนค่ะ